เชื่อว่าหลายคนตอนนี้เนี่ยนะกำลังดูแลสุขภาพร่างกายกันแบบอย่างดีที่สุด
เพื่อป้องกันไอ้โควิดสิบเก้านี่แหละนะคุณผู้ชม
บางคนใช้วิธีการออกกำลังกาย
บางคนหันมาเลือกทานอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อย่างหนุ่มหล่อสุขภาพดีคนนี้ค่ะหนุ่มอ้ำอธิชาติเอง
ไอเดียทำเครื่องดื่มนะคะเสริมภูมิคุ้มกันโควิด

เมนูนี้ที่พี่อ้ำโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย

พี่อ้ำอยากจะนำมาบอกต่อให้กับคนที่ติดตามในโซเชียล
ลองเอาไปทำทานกันดู
ซึ่งพี่อ้ำเนี่ยโพสต์คลิปพร้อมกับสาธิตวิธีการทำเอาไว้ด้วยนะคะ

ซึ่งถ้าดูส่วนผสมต่างของเมนูนี้เนี่ย
จะเห็นได้ว่ามีสมุนไพรเยอะเลย
ทั้งกระชายเอ่ยขิงเอยผักผลไม้ต่าง
ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงเลือด
ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
ซึ่งพี่อ้ำเองเขาก็เขียนแคปชั่นไว้ด้วยนะคะว่า
อยู่บ้านเราก็ต้องเตรียมพร้อมทั้งผักทั้งผลไม้สมุนไพร

คุณผู้ชมก็ต้องศึกษาหาข้อมูลกันดีนะ

งั้นเดี๋ยวเราไปดูลีลาของพี่อ้ำกันหน่อยนะจ๊ะ
ภูมิต้านทานนะครับ หรือเราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนในช่วงนี้กระชาย เรารอใครไม่ได้นะครับใครไม่พร้อมแต่เราต้องพร้อมไว้ก่อนนะครับ คุณค่าในกลุ่ม ย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมนะ

ติไม่ได้ถนัดเลยนะเรื่องน้ำสมุนไพรเนี่ย
แต่พอเจอคุณอ้ำแบบดื่มแล้วแบบ

มาทันทีเลยล่ะสิ กระชายจะเป็นทางเลือกหนึ่งของเรา